ให้หลังจับได้มีกิ๊ก

ยกทรัพย์สินมรดกทุกอย่างให้กับตนแล้วก็ลูก

ลั่นตัวเองทำธุรกิจก็มีเงินอยู่แล้ว

เผยยังดำเนินชีวิตครอบครัวปกติอยู่

ในงานแต่งงานของคุณเนยกับคุณอามนะครับ
ก็ถามบอกปริ๊ดกับเพจที่เขียนถึงเราไหม

แต่ว่าหลังเหมือนตบหัวแล้วรูปหลัง

แต่ที่ปรี๊ดเป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเงินใช่ไหม

คุณเป้ยก็บอกใช่ค่ะเราทำงานต่อให้เราเป็นคุณแม่
ตอนนี้ถึงไม่ได้เล่นละครไม่ได้มีผลงานอะไร
แต่เรามีความรู้สึกว่าเราทำงานตลอดเวลา

การที่เป้ยมีลูกก็ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะหยุดทำงาน

ครอบครัวเราก็มีเราก็มีสามี
ทางคุณป๊อปเนี่ยได้เห็นไหม
ก็เห็นนะคะเขารู้ถึงว่าเราซีเรียส
แต่เขาก็คงไม่กล้าออกความคิดเห็นอะไร

ส่วนตัวเองส่วนตัวเขาเองเนี่ยมีคำตอบอะไรไว้กับนักข่าวไหม

แต่ในชีวิตของเขาของตัวเป้ยก็ปกตินะ

ไปรู้ได้ยังไงสมมุติเขาให้เซ็นไม่เซ็นจริง
นักข่าวนักข่าวถามต่อบอกว่า

คุณเป้ยตอบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ

ไม่มีค่ะปกติเขาก็เป็นเขา

คำตอบดูเย็นชามาก เนี่ยตอบมาอย่างนี้นะฮะ

ไม่มีค่ะไม่มีข้อมูลอะไรที่เป็นความจริง

ไม่งั้นคงไม่ออกมาพูดอะไรแบบนี้ลงไอจี
นะฮะ อ่าอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ